คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพากันไปดูที่นี่ดีกว่า
แม่เนี่ยก็ตัวใหญ่ไม่แพ้กันล่ะค่ะ
เห็นบอกว่าได้ข่าวว่าช่วงนี้ระวังไว้นะจ๊ะ
เพราะว่าคนเขาจะจับไปกินเนื้อ

ชาวบ้านตกอกตกใจกันหมดเลยตัวอะไร
นี่แหละค่ะแม้ที่จังหวัดอุดรธานี
คุณผู้ชมดูดูแล้วเดี๋ยวลองส่องดูนะ
ว่ามันมีตัวอะไรนะคะ
ตัวโตๆนอนอาบแดดสบายสบาย
อยู่ตรงลำห้วยใกล้อ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านค่ะ
ทีนี้ไปดูว่าคนแถวนั้นเนี่ยที่เป็นชาวบ้านเนี่ย
คุณวิทยวัฒน์คุณนุ่มเขาบอกว่าตัวเขาแล้วก็เพื่อนเนี่ย
ไปช่วยค่ะพระอาจารย์ปลูกต้นไม้บริเวณวัด
และกำลังจะข้ามไปอีกฝั่งของลำห้วย
ปะโถโชคดีเหลือเกิน
ด้านไปเห็นเจ้าจอราเข้ตัวโตนอนอาบแดดอยู่
นั่นแหละนั่นแหละเห็นหรือยังเห็นหรือยังเราวงเอาไว้ให้แล้ว
เนี่ยดูท่าทางมันสบายอกสบายใจ
และด้านหลังของจราเข้

ด้านหลังที่เป็นโพงใหญ่มันจะคล้ายกับถ้ำค่ะ
หลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะนี่มันเป็นรังของมันหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าหยิบโทรศัพท์มือถือรีบเอามาถ่าย
แล้วก็ไปแจ้งให้คนในหมู่บ้านรู้
เพราะบางคนเดี๋ยวเกิดเข้ามาแถวนี้จะข้ามลำห้วย
มันจะเกิดอันตรายขึ้นได้ค่ะ
ทางด้านของพระสกุลธีรปัญโยเป็นพระลูกวัดที่วัดป่าไม้งาม

บอกว่าใครไม่เชื่อว่าจราเข้ในลำน้ำนี้ก็ไม่เป็นไร
แต่ตนก็เชื่อเพราะเห็นจราเข้ที่เนี่ยอยู่ตลอด
โดยเฉพาะตอนที่เป็นช่วงจำพรรษาอยู่ที่วัด
พระท่านเตือนมาค่ะว่าให้ระวังถ้าจะไปลงเล่นน้ำ
จราเข้เนี่ยถ้ามันไม่โดนรบกวนเนี่ยหรือว่าโดนทำร้าย
เขาก็จะไม่ทำร้ายเราเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมคะแต่แบบนี้นะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็ต้องระวังเด็กเล็กแดงกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเด็กเนี่ยบางทีเดี๋ยวไปเล่นแถวลำห้วย

อย่าออกมาช่วงนี้คนเขากำลังหากินเนื้อชะละเข้อยู่ครับ